เป็นปัญหาเรื่องของเงินบริจาค
จากความเห็นใจสงสาร
เวลาที่สังคมคนไทยเราเป็นคนจิตใจที่มีเมตตา
อยากจะช่วยเหลือคนเห็นคนแบบเดือดร้อนถูกทำร้ายถูกกระทำ

มันมีกรณีปัญหาเกิดขึ้นท่านยังจำได้ไหมครับ
กับหญิงสาวคนหนึ่งตอนนี้เป็นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปี
แต่ก่อนหน้านี้ตอนอายุสิบสองปีเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้น้องคนนี้ถูกพ่อแท้ข่มขืนมา
ตั้งแต่อายุสิบสองจนถึงสิบเจ็ด ห้าปี
บ้านอยู่ที่อำเภอกุฎบากจังหวัดสกลนคร
แล้วก็เป็นเรื่องราวเป็นคดีขึ้นมา

ความน่าเศร้าของเด็กสาววัยสิบเจ็ดคนนี้ก็คือ
ตลอดห้าปีที่ผ่านมาที่ถูกพ่อแท้ข่มขืนเนี่ย

ใช่ไหมจนเด็กทนไม่ไหวหนีออกจากบ้านมาหาอานะ
แล้วอาก็พาไปร้องไปขอความช่วยเหลือ
จนมีผู้ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ก็เป็นพี่น้องสองสาวนะครับ

ชื่อว่าคุณอ้อกับคุณอ้อย

แจ้งความดำเนินคดีจนพ่อถูกจับกลุ่ม
พาเด็กสาววัยสิบเจ็ดคนนี้มาอยู่กับอานะครับ
มีการช่วยเหลือจากผู้ที่ทราบข่าว

เปิดบัญชีนะเป็นชื่ออาชื่อหลานวัยสิบเจ็ด

ที่เขารู้เห็นเหตุการณ์ที่เขาก็มาช่วย
จะได้ดูแลเงินบริจาคกัน
เงินบริจาคที่คนบริจาคเข้ามา
ที่เปิดบัญชีรับบริจาคตั้งแต่สิบสองตุลาคมนะคุณเขมสอน
จนมาถึงล่าสุดเนี่ยสามสิบตุลาคมเนี่ยนะ
ตอนที่คนเปิดรับบริจาคแรกล้านสองแสนบาท
แต่ว่าล่าสุดวันที่สามสิบตุลาคม
ยอดเงินบริจาคเหลือแค่ สองพัน กว่าบาท
มีข่าวว่าอาเบิกเงินไปซื้อรถยนต์ นะ ค่ะ
เอาเงินไปใช้แบบหลายสิ่งหลายอย่าง
แน่นอนว่าสังคมแบบโอ้โหอย่างนี้มันยังไงกันเนี่ย
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่สกลนครนะครับไปเปิดใจกับอาของเด็กสาวผู้เสียหายเลย
เด็กสาวที่ถูกพ่อข่มขืนมาห้าปี
แล้วก็ช่วยกันจนรอดพ้นจากปากเหี่ยวปากกามาได้แล้วประชาชนก็ทราบข่าวบริจาคเงินมาให้ล้านสองแสนบาทเนี่ยอาที่เป็นผู้ปกครองหลักของหลานเนี่ย
บอกว่าบัญชีที่เปิดรับบริจาคมีชื่อร่วมกันสามคน
คืออาแล้วก็หลานที่เป็นผู้เสียหาย
แล้วก็มีเพื่อนบ้านอีกคนนึงที่รู้เรื่องแล้วก็ช่วยเหลือตั้งแต่ต้น
ซึ่งอาบอกว่าหลานนั่นแหละเป็นคนบอกให้อา
ถอนเงินจากบัญชีที่เปิดไว้ในสามชื่อออกมาทั้งหมด
เพื่อเอามาใส่เป็นชื่ออา
เดี๋ยวหลานเนี่ยจะถือบัญชีเอาไว้ให้เพราะหลานไม่มีบัญชี
ยืนยันว่าอาไม่ได้ยักยอกเงินจากบัญชีที่ประชาชนเขาเปิดบริจาคให้

แต่หลานผู้เสียหายเนี่ยเป็นคนให้อาถอนมาทั้งหมดเอง
อาจจะด้วยความไม่สบายใจที่มีชื่อคนอื่นเข้ามาร่วมอีก
หรือเพื่อความคล่องตัวในการเบิกจ่ายอะไรก็ไม่รู้

แล้วอาก็ไปเปลี่ยนบัญชีจากชื่อของอาให้เป็นชื่อของหลานสาวแล้ว
เพื่อความบริสุทธิ์ใจนะครับ
อาก็เปิดเอกสงค์เอกสารให้คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราดูด้วย
ว่าเปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นชื่อหลานสาวแล้วนะไม่เกี่ยวกับอาเลยนะครับ
ขณะที่หลานสาววัยสิบเจ็ดวันนี้ก็บอกกับเรานะครับ
บอกว่าขอพูดผ่านสื่อหน่อยไม่เคยพูดเลย
เรื่องเอาเงินไปซื้อรถเนี่ย ยอมรับว่าซื้อจริงนะครับ
จากเงินล้านสองเนี่ยได้เอาเงินส่วนหนึ่งนะครับ
ไปซื้อรถนะครับห้าแสนบาทนะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นความตั้งใจของเธอเอง
เพราะเธอบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้น
แล้วก็มีคุณอ้อกับคุณอ้อยเข้ามาช่วยเหลือ
เวลาจะไปไหนมาไหนก็ต้องรบกวนพี่อ้อพี่อ้อย
แต่ทีนี้ ก็ต้องมีชีวิตในการดำเนินต่อ
ก็อยากมีความสะดวกแล้วก็เกรงใจพี่ทั้งสองคน
ก็เลยให้อาเอาเงินส่วนหนึ่งไปซื้อรถ

ทั้งหมด แต่ถ้าตังค์อยู่ในบัญชีของคุณน้องเจ็ดแส
ถ้าหายออกไป ลดจาก เจ็ดแสนลงมาก็คือ
อย่ามาอย่ามาโทษคุณอานะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นคนถือทั้งหมด

กดตังค์ก็อยู่ใกล้ไม่ได้ไกลไม่ได้เข้าไปในเมือง
แล้วจะมาถามคุณอาว่าเอ้าคุณอาตังค์ของคุณน้องไปไหน
ทำไมไม่ได้เหลือเท่าเดิม ทำยังไงน้องถึงจะได้บ้านพร้อมที่ดิน
แล้วคุณอาจะตอบได้ไหมล่ะคะเพราะว่าบัญชีก็อยู่กับคุณน้อง
จะมากล่าวหาว่าคุณอาเอาตังค์คุณน้องไปใช้อย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจไปหมดแล้ว
ตอนที่แรกนะคะ น้องเขาบอกว่าคุณอาไปซื้อรถดีไหม
ไปซื้อรถเก๋งน้องเขาอยากได้รถเก๋งที่แรกน่ะ
แต่คุณอาว่ามันจะดีเหรอเผื่อเผื่อจบเรื่องไป
ญาติพี่น้องของเราล่ะเผื่อเขาอยากไปนั่งรถไปด้วย
ไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวเผื่อเขาอยากไปด้วย
มันจะพอกันเหรอเอารถกระบะดีไหม
แต่เราก็เอาเป็นแคปเอาไม่ต้องเอาเป็นสี่ประตู
เขาก็บอกว่าได้แต่ต้องเป็นชื่อของคุณน้อง
เขาก็บอกว่ามันไม่ได้ไปออกแล้วมันเป็นชื่อของคุณน้องไม่ได้

แต่เขาทีนี้ก็มาพูดกันสามคนกับคุณอาคุณอากับคุณน้องนะคะ
เขาพูดกันว่าเขาจะไม่พูดใส่เหรอ
เพื่อตังค์เพิ่งเข้ามาแล้วก็จะเอาไปซื้อรถ
คุณอาเขาบอกกับน้องว่าเขาต้องพูดใส่แน่
เพราะว่าตังค์เขาต้องการให้เอาไปซื้อบ้านพร้อมที่ดิน
แล้วก็เปิดร้านขายของ
เวลาไปไหนไปไหนมีแต่คนพาไปพี่ตอมพี่อ้อยพี่อ้อ
ผมก็เกรงใจเขา ผมก็เลยชวนอาไปซื้อรถ
ค่ะ ตอนแรกบอกว่าอยากได้รถเก๋ง
ค่ะ แต่คิดไปคิดมาก็เวลามีคนอื่นมาอยู่มาเล่น
พาไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ มันก็ได้ไปเยอะ
ไม่ค่ะอันนี้ความต้องการของหนู แล้วก็
หนูเป็นคนจ่ายเองเงิน แสดงว่าในส่วนที่เอาไปซื้อรถเนี่ยคือมีการตกลงกับอาแล้ว

แต่เพื่อนบ้านที่เขาเป็นหนึ่งในสามในชื่อบัญชีร่วมของเงินบริจาค

บอกว่าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะแล้ว
รถของอาเนี่ยก็มีนะมีรถกระบะอยู่แล้ว
ก็ไม่ได้เป็นรถใหม่แล้วหรอกแต่มันก็เห็นขับไปไหนมาไหนได้
แต่ทำไมยังจำเป็นจะต้องไปซื้อมาใหม่เพิ่มอีกอย่างนี้

ส่วนน้องอายุสิบเจ็ดเนี่ยบอกว่า
เธอเลือกถอนเงินสดทั้งหมดออกมาจากบัญชีที่เปิดร่วมกันสามคน
เพราะเธอไม่สบายใจ
เนื่องจากไม่รู้จักกับบุคคลที่สามที่มีชื่อมาก่อน
ก็เลยให้อาถอนบัญชีออกมาหมดเลยแล้วก็มาเปิดบัญชีใหม่นะครับ
ส่วนเงินต่างที่ถอนออกมานั้นยอมรับว่าส่วนหนึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว

ตั้งใจจะซื้อบ้านซื้อที่ดิน
ตามความประสงค์ของคนที่บริจาคเงินมาให้ให้เธอมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมีอาชีพ
แต่เธอมองว่าถ้าเธอซื้อรถก่อนเธอก็จะมีความสะดวกแล้วก็มีความคล่องตัวมากขึ้น
เงินที่เหลือเธอก็จะเก็บเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ซื้อบ้านซื้อที่ดินอะไรแบบนี้
แต่ตอนนี้มันราคาแพงมันยังซื้อไม่ได้
ก็เลยต้องว่ากันต่อไปในอนาคตยืนยันว่าเธอจะไม่ใช้เงินสุรุยสุราย
ไปกดเงินใช้เองแค่นั้น ไม่ค่ะ ค่ะ แล้วไม่กลัวคุณอาว่าเหรอ ค่อยกลับมาบอกอย่างนั้นเหรอหรือ ยังไง หรือว่าคุณอาไม่ว่า ไม่รู้ อืมแต่ก็คือคือคือหมายถึงว่าแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย มักจะ ไปกดเงินใช้เอง แล้วคุณอาก็จะมาถามทีหลังตลอด ค่ะ
น้องก็ไปกดได้เพราะว่าน้องขับรถมอไซค์เป็น
ก็กลัวน้องไม่บอกว่าอยากจะไปกดตังค์นะอย่างนู้นนี้นะ
เผื่ออาก็เผื่อเขาเกิดรำคาญว่าอาพูดมากเผื่อเขาไปคนเดียว
ก็กลัวเขาไปกดออกมาโดยที่อาไม่รู้
แล้วก็เผื่อคนอื่นเขามาถามว่าตังค์ส่วนนี้ไปไหนหมด
ไปยังไง อาจะตอบยังไงล่ะคะ
เนี่ยค่ะก็คืออาก็ยืนยันว่าเรื่องของรถที่ซื้อเนี่ย
ที่ยังไม่เป็นชื่อของหลานเพราะว่าหลานยังอายุไม่ถึงยี่สิบปี
ครอบครองรถไม่ได้ส่วนบัญชีที่ไม่เป็นชื่อของหลานคนเดียวเนี่ย
ก็เพราะว่าจะดูแลเรื่องเงินให้กลัวว่าหลานเป็นวัยรุ่น
กลัวจะใช้จ่ายสุรุยสุรายแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวคุณอ้อกับคุณอ้อยจะมาว่า
ว่าดูแลไม่ดีอะไรแบบนี้เพราะคุณอ้อกับคุณอ้อยเป็นคนช่วยเหลือเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้น
แล้วตัวหลานสาวก็ยอมรับว่าก็ยอมให้อาซื้อรถจริงอะไรแบบนี้ไง
แต่คนที่เขาบริจาคมาล้านสองเนี่ยอยากให้เด็กมีที่อยู่มีบ้านเป็นหลักแหล่ง
จะได้ไม่ต้องกลับไปเจอสภาพเดิมในบ้านหลังที่เคยถูกพ่อข่มขืน
เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาการเรียนในอนาคต
ทำอาชีพอะไรเนี่ยแต่ตอนนี้แทบไม่เหลือเลยแล้วไปมีรถมาคันนึงกับเงินหายไปตั้งเยอะ
เนี่ยค่ะสองคนนี้คุณอ้อคุณอ้อยนะคะที่มาช่วยเหลือเรื่องนี้ตั้งแต่แรกนะคะ
ก็เลยบอกว่าที่เขาเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยไม่ได้ต้องการเรื่องของการเอาเงินอะไรนะคะ
ยืนยันแบบนี้ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเงินเลยแต่อยากให้อาดูแลหลานให้ดี
นำเงินที่ได้จากการบริจาคไปใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะเรื่องของการศึกษา
เรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้หลานเช่นเปิดร้านขายของอะไรแบบนี้
ไม่ได้ไปซื้อของฟุ่มเฟือยไม่ควรจะไปซื้ออะไรที่มันฟุ่มเฟือยอะค่ะ
ส่วนคนที่มีชื่อร่วมอยู่ในบัญชีและเพื่อนบ้านอีกคนที่เข้ามาช่วยเหลือ
ก็เคยพูดชักชวนให้น้องผู้หญิงคนนี้ไปทำงานที่พัทยา
ซึ่งก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านแล้วยืนยันว่าไม่จริงนะคะ
ไม่เคยสนิทสนมด้วยเลยนะคะ
ว่าเสร็จเรื่องนี้ค่ะว่าจะพาหนูไปพัทยาไปขายตัว ค่ะ พูดว่า เราทำเราเคยโดนมาแล้ว เราไม่ได้ตังค์แต่เราไปทำงานที่เนี่ย เขาพูดเลยเหรอ อืมพูดยังไงคะ
เราเคยโดนมาแล้วเราก็ได้ตังค์
อืม
มองว่าเด็กเสียตัวให้พ่อหรือพ่อข่มขืนแล้วทำไมเด็กต้องยอมตะเลิศไปขนาดนั้นเลยเหรอ

แต่เรามาฟังอีกมุมนึงที่เขามาเล่าให้เราฟัง
ว่าถ้าไม่สบายใจอยากจะหนีจากตรงนี้ไปพักผ่อนได้เพราะร้านน้องเขาเปิดบาร์อยู่ที่พัทยา
เผื่อไปเจอคนที่ถูกใจได้แฟนไปร่ำรวยไปอะไรเขาพูดประมาณนี้นะ
แต่เขาไม่ได้บอกเราว่าไล่น้องไปขายตัว

จะรู้ว่าอ้อจะประกาศชัดเจนในเรื่องเงินว่าเราไม่ขอยุ่ง
ออกตัวชัดเจนแล้วเงินก็คือไม่ได้ผ่านบัญชีเรา
แต่การที่เขาพูดอย่างนี้มันหลายอย่างเขาเหมือนว่าเราต้องการไปเอาเงินเขาบ้าง
การกระทำที่เขาแสดงออกมันชัด
เหมือนแฟนเขาบอกเงินผมจัดการหมดแล้วไม่ต้องยุ่งหรอก
เดี๋ยวผมจะให้เขาเปิดร้านขายลูกชิ้นกับน้ำปั่นไป

ไม่ดีกว่าเหรอลงเฟรนชายอ้อบอกว่าอะสองแสน
ก็ให้คุณไปติดต่อเองเราไม่ยุ่งไม่ต้องผ่านเรา
เราหาเบอร์โทรให้คุณคุณประสานต่อกันเอง

แล้วเขาบอกว่าเด็กไม่ชอบเราบังคับ
อ้าวเราไม่ได้บังคับให้คุณไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะ
เราบอกแนะนำในสิ่งดีให้กับคุณกำลังทั้งนั้น

แล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันมีประเด็นเพิ่มเติมเข้ามานะว่า
มันมีกรณีที่ทำให้อาของน้องไม่ไว้ใจคนที่เข้ามาช่วยเหลือ
เพราะไปได้ข้อมูลมาจากคนในพื้นที่มาว่า
คุณอ้อกับคุณอ้อยที่เขาเข้ามาช่วยเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ
ช่วยเพราะหวังผลทางการเมือง
ลองฟังเธอชี้แจงดูนะคะ เราอยู่จุดๆนี้ มันเป็นโอกาสที่นักการเมือง
คนทำงานด้วยแล้วกล้าที่จะทำในเรื่องนี้เพราะคนส่วนใหญ่กลัวครอบครัวผู้หญิงถูกทำร้ายเด็ก
ไม่ยุ่งเพราะอะไรกฎหมายมันบางทีก็เข้าไม่ถึงเรา

อันนี้ผู้ใหญ่มองเห็นแล้วว่าเราเป็นบุคคลที่น่าจะทำงานตรงนี้ได้

เราอยากดึงผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกกระทำทารุณ
ทั้งสร้างจิตใจและร่างกายออกมาจากขุมนรกตรงนั้น
เพื่อที่จะให้เด็กคนนี้มีอนาคตใหม่ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น
หนึ่งการศึกษาสองสภาพจิตใจขอให้เขาได้รับการเยียวยา

เขาจะได้มีกำแพงกั้นให้ตัวเองว่าเราจะได้ทันคนอื่นเขา
เพราะการศึกษาช่วยให้เขารู้ทันคนมากขึ้น ทีนี้
ให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะจากกรณีนี้ยอดเงินบริจาคที่ได้จากประชาชน
ค่ะรวมแล้วคือหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะคะคุณอาของน้องผู้เสียหายซื้อรถไป ห้าแสนสี่หมื่นบาท
เงินในบัญชีใหม่ของน้องมีอยู่เจ็ดแสนบาท
คงเหลือเงินในบัญชีร่วม หนึ่งหมื่น บาท
แต่ก็ใช้จ่ายค่าทำฟันของน้องผู้เสียหายไป
ดังนั้นล่าสุดตอนนี้ถามว่า ยอดเงินคงเหลือคือเท่าไหร่
ยอดเงินคงเหลือคือ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสาม บาท

ใช่ค่ะ แต่ว่าเขาโยกไปบัญชีชื่อน้องคนเดียวเนี่ยเจ็ดแสน เจ็ดแสน ค่ะ
แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่า
ชีวิตของน้องเนี่ยตามเป้าประสงค์ของคนที่เขาบริจาคเงินมาให้
อยากให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมีการศึกษาที่ดีมีอาชีพที่ดีเนี่ย
ครึ่งหนึ่งมันไปอยู่ที่รถคันหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะก็เกิดคำถามว่ารถนี่มันมีความจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
นำเงินจากคนที่ใจดีใจบุญอยากจะช่วยน้อง
ให้มีอนาคตที่ดีเนี่ยแต่ไปซื้อรถ

ก็คือคนที่จะลำบากหลังจากนี้ไป

เดี๋ยวก็เอาไปใช้จ่ายแบบสุรุยสุราย
คือต้องตั้งหลักกันให้ดีนะ